ได้มีการเปิดเผยถึงการที่หัทยาบำรุงศุกร์
และชัชชุออนโมกศรีสองผู้เล่นคนสำคัญของทีมในฤดูกาลที่ผ่านมา
หัทยาบำรุงสุขและชัชชุออนมกศรีถือเป็นนักวอเล่ทีมชาติไทยสายเลือดใหม่ครับ
เวลานี้ทั้งคู่อยู่ระหว่างการเดินทางไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่น
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกเอเชียนเกม สองพันสิบแปด ที่อินโดนีเซีย
ช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนี้ครับ

แฟนเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียจากประเทศบาเลน
เป็นเกมรอบแรกนะครับคู่ระหว่างอิราณเจอกับเกาหลีใต้
ถ่ายทอดสดในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับ